ว้าว ขาบ้าง อะ

โอ้มาแล้ว

โห โอ้

ฝนตกเยอะเหลือเกินฟ้าผ่าเยอะเหลือเกิน
เราไม่รู้ทำไงก็เลยต้องไปลงคอร์สเรียน วิชาอ่าฮะ

ขนาดนั้นเลยเหรอ ครับเมื่อวานรับน้องเสร็จก็เลยสภาพนี้เลย
หันหน้าให้คุณผู้ชมดูหน่อย นี่
นี่เป็นแฮรี่พอตเตอร์หรือว่าไปโดนต่อยมาฮะเนี่ย
ไปรับน้องมาที่บ้านสลิธลีนครับ
นี่คือเน้นเรียนวิชาหายตัวโดยเฉพาะเพราะว่าใกล้สิ้น
เดือนแล้วเจ้าหนี้เยอะ เราต้องเน้นวิชานี้เป็นพิเศษ ครับ
มายากลฮะ ครับ มาหยุดฟ้าหยุดฝนซะหน่อยครับ

หลายคนโอ้โหน้ำท่วมหน้าบ้าน

นะครับทำไงดีเราก็ไปช่วยยับยั้ง

ตอนนี้ภาพรวมสถานการณ์ฝนไทย

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ

ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์

ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนครับ

พุ่งเข้ามาลมที่มาจากทะเลแบบนี้เนี่ย
เป็นกระแสลมที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ

อีกหนึ่งกระแสลมก็เป็นผลพวงของพายุจ๋ามี
ตรงนี้แหละครับค่อนข้างที่จะอยู่ไกลจาก

หมุนวนเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลาง

กระแสลมที่มีการเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยนะครับ

เป็นกระแสลมที่เกิดจาก

กดอากาศสูงที่กดลงมาดังนั้น
จึงทำให้ความเย็นที่อยู่บริเวณ
ทางตอนบนค่อยมีการแผ่เข้ามา
กลุ่มบริเวณทางตอนล่างประเทศจีน

อากาศเย็นกับอากาศร้อนชื้นมาเจอกัน

ที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงวันเสาร์
อาทิตย์วันจันทร์อังคารที่ผ่านมาแน่นอนครับ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
พายุจ่ามีจะค่อยเอากลุ่มฝนนั้นค่อย
เขยิบขึ้นไปปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็จะพบว่าวันนี้ฝนในพื้นที่ภาคใต้
ค่อนข้างที่จะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ

จุดที่มีฝนตกอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดแม่ห้องศรบึงกาลชนบุรีระยอง
ทบุรีสงขลาแล้วก็ปัตตานีเท่านั้นนะครับ

อย่างที่บอกนะครับว่าพายุพายุจะมีครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนไทยนะครับ

พายุจ่ามีเนี่ยนะครับจะค่อยมีการเขยิบขึ้นไปทางตอนบนเรื่อยนะครับ
โดยจะเฉียดแถวบริเวณไต้หวันนะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ถึงต้นสัปดาห์หน้าฝนจะค่อยเขยิบไปปกคลุม
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็คือในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
หลังจากที่พายุจ่ามีขึ้นฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว
ในช่วงวันจันทร์พลังของพายุจะอ่อนกำลังลง
กลุ่มฝนที่หายไปในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน
ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
นั่นก็หมายความว่าคนกรุงเทพพี่น้องชาวใต้ภาคตะวันออก
ที่ต้องเจอสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมา
จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ต้องระวังกันหน่อยนี่นะครับคือพายุจ๋ามีที่ต้องจับตากันนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งพายุที่มีขนาดใหญ่เพราะว่าเคลื่อนตัวในทะเลค่อนข้างนานนะครับ
อิทธิพลของความหนาวเย็นที่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นทวีปที่อยู่ด้านประเทศจีน

นี่เดี๋ยวมาฝึกปลือกันซะหน่อย
จะฝึกปือว่าไปเรียนมาแล้วเป็นยังไงบ้าง

ดูฟ้าดูฝนมีเมฆอยู่

เดี๋ยวจะเนรมิตเมืองหิมะที่นี่เดี๋ยวไป

โอ้ฝนหายแล้ว นี่
อะเดี๋ยวดูเมืองหิมะ
โอ้โห นี่

หนี้ตามมาเก็บค่าสเต็ปแล้ว
นะครับเพียงเท่านี้ไปก่อน
อ้าวโอ้มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยของคุณนะ โอ้มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึย โอ้